เจอกันแต่เช้าเลยนะ โอ้ยจับอุ้ยจับไม่ได้ไม่กล้าเข้าไปใกล้โอ๊ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ติดตามสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษารานะคะ
และหลังจากนี้ไปทุกวันศุกร์จะเจอกับดาวรายงานสภาพอากาศแบบนี้นะคะ
ที่บอกไปตอนแรกว่าเจ้ากวางที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยเข้าไปใกล้เขาได้นะ
แต่ว่าอย่าให้อาหารเขาเพราะมันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย

แต่ถ้าใครล็อกคลายล็อกดาวน์แล้วเนี่ยและจะเดินทางไปเที่ยวเขาใหญ่
ระมัดระวังนิดนึงนะคะวันนี้ฝนตกนะคะ
ที่บอกว่าฝนตกมาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
จากแผนที่ดาวเทียมค่ะจากกรมอุตุนิยมวิทยา
ทำไมถึงบอกแบบนี้เพราะคุณผู้ชมจะเห็นไหมคะว่า
กลุ่มฝนเกาะกลุ่มกันทั่วไปเลยค่ะ

จะมาอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันตกของประเทศค่ะ
ไล่มาตั้งแต่ตอนบนนะคะไม่ว่าจะเป็นตากกาญจนบุรีจนถึงเพชรชบุรีเนี่ยนะคะ
ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดจากร่องฝน
ตอนนี้ยังคงพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
แล้วเขาจะสลับขึ้นสลับลงแบบนี้ตลอดเวลา
นะคะในช่วงนี้ที่บอกว่าเขาสลับขึ้นสลับลงตลอดเวลา
เพราะว่าลมประจำถิ่นค่ะสองลมด้วยกันนะคะ
ลมตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือ
เขาพาดผ่านตอนกลางของประเทศพอดี
ทำให้ร่องฝนขยับขึ้นขยับลงแบบนี้
และนี่คือเรื่องของเมฆนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าที่เป็นสีเทา
คือกลุ่มเมฆที่กำลังก่อตัวขึ้นมานะคะ
และเมฆมาพร้อมอะไรมาพร้อมกับฝนนั่นเองนะคะ
ส่วนจุดที่เป็นเขียวต่างนี่คือฝนค่ะ
กลุ่มฝนนะคะที่คุณผู้ชมเห็นนี่จะเป็นกลุ่มฝน
เขาจะมาช่วงบ่ายแล้วนะคะประมาณบ่ายสองก็คือหลังเที่ยงเป็นต้นไป
มาเลยค่ะแต่ถ้าถามว่าเขามาทั้งวันไหม
ช่วงเช้ายังไม่มานะคะฟ้ายังคงเปิดอยู่
แต่พอบ่ายเท่านั้นแหละค่ะมากันเต็มไปหมด
และจะเห็นฟ้าแลบแปลบปลาบแบบนี้เล็กนี่คือ
ลักษณะที่เป็นฝนหนักแล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่ามาด้วยนะคะ
จะหนักในช่วงภาคกลางตอนบนนะคะ
คุณผู้ชมค่ะส่วนนี้คือเรื่องของคลื่นนะคะ
คลื่นยังคงแรงอยู่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งอันดามัน
ทะเลอันดามันและฝั่งอ่าวไทยนะคะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งก่อนนะช่วงนี้นะคะ
และฝนก็จะเป็นแบบนี้ไปทั้งตลอดสัปดาห์ด้วยนะคะ
เตือนแบบนี้ค่ะจังหวัดพังงาตอนนี้
ฝนตกต่อเนื่องและยังไม่หยุดเลยนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นที่อำเภอตะกัวป่าค่ะ
หลังจากที่ฝนตกหนักติดต่อหลายชั่วโมง

ต้องย้ายรถออกไปจอดบนที่สูงนะคะ
ส่วนพื้นที่ในบ้านน้ำมันก็ไหลเข้าไปค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างเสียหายหมด
ชาวบ้านบอกว่าสาเหตุที่น้ำท่วมเกิดจากถนนสร้างใหม่
และถนนสร้างใหม่มันสูงกว่าบ้านค่ะ
พอฝนตกลงมาน้ำเข้าบ้านสิคะรออะไร
ท่อระบายน้ำก็เล็กพอฝนตกมากมาก
น้ำฝนมันไหลเข้าสู่บ้านเรือนประชาชนค่ะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแก้ไขให้แล้ว

เอาเคลื่อนมาที่เขาเขียวชนบุรีค่ะ
คืนวันก่อนฝนตกหนักน้ำป่าจากเขาเขียว
หลากลงมาท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ตำบลเสม็ด
สูงประมาณเข่าค่ะห้าสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้อยู่ใกล้คลอง ท่วมทุกปีแหละ
แต่ว่าปีนี้มันค่อนข้างหนักหน่อยนะคะ
น้ำหลากมาตอนเช้ามืดไม่ทันตั้งตัวกันเลยค่ะ
บางคนต้องปล่อยข้าวของจมน้ำเพราะว่าเก็บไม่ทัน
ชาวบ้านเป็นร้อยหลังคาเรือนตอนนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่กับน้ำนะคะ
ได้รับความเดือดร้อนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือหน่อย

ก็ต้องดูเรื่องของการช่วยเหลือระยะยาวด้วย
อะไรมันติดมันตันท่อมันเล็กเกินไปก็ขยายให้เขาด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะที่บอกว่าเวลาไปท่องเที่ยวที่เขาใหญ่เนี่ยอย่าให้อาหารเขานะ
เจ้าตัวนี้คุยกับเขาได้อย่างเดียวนะคะเพราะว่ามันผิดกฎหมาย
นอกจากนี้จะทำให้ระบบนิเวศวิทยาของเขาใหญ่มันเสียไปด้วยค่ะ
เขาจะไม่ใช่สัตว์ป่าแล้วนะเดี๋ยวเขาจะเป็นสัตว์บ้านไปนะคะ
เขาไม่ใช่สุนัขให้อาหารเขาไม่ได้นะคะ
เอาว่ายังไงล่ะลูกมารออะไรล่ะเข้าป่าไปสิเข้าป่าไปหากิน
เสียงอะไรอะคะเสียงอะไร โอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียงอะไรอะโอ้ย อ้าว
ขอบคุณครับคุณสุภาษาฮะเลิกอ่านข่าววันนี้เดี๋ยวผมจะไปที่เขาใหญ่

ถ้าไปแล้วไม่เจอเดี๋ยวผมจะกลับมาหาคุณสุภัสราใหม่